ไปดูปฏิบัติการชัดดาวน์เครือข่ายสารวัตรสัวกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดกองปราบเขาเปิดปฏิบัติการนี้
บอกว่าจับกลุ่มผู้กระทำความผิดไปแล้วกว่าห้าสิบเจ็ดคน
โดยที่ทรัพย์สินที่ว่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่คือที่ดินสวนทุเรียนในพื้นที่จันทบุรีกว่าสามร้อยไร่นะคะ ครับ
มีสนามกอล์ฟในจังหวัดกาญจนบุรี สี่ร้อย ไร่นะคะ มีที่ดินติดริมทะเลบนพื้นที่เกาะกูดจังหวัดตราด
เกาะทะลุ เกาะสมุย แล้วก็จังหวัดภูเก็ต ทั้งหมดนี้ถูกอายัดเอาไว้หลังพบว่าเจ้าของทรัพย์สิน คือคนในเครือข่ายเว็บการพนันออนไลน์ของพันตำรวจโทวัสวัตหรือสารวัตรสัว บุคคลที่ถูกออกหมายจับในข้อหาอ้างยี่ ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนัน และสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความ
แห่งชาติ มอบหมายให้ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดำเนินคดีนี้มาตั้งแต่กุมภาพันธ์แล้วค่ะ มีการกวาดล้างจับกุมเครือข่ายทั้งหมด สี่ ครั้ง ตรวจค้นเป้าหมายมากกว่า แปดสิบ เป้าหมาย จับตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คน แล้วก็มีผู้ต้องหาบางส่วนหนีออกต่างประเทศอีก สิบเก้า คน ยึดทรัพย์และทรัพย์สินได้หลายรายการ เงินสด สามสิบสาม ล้านบาท ที่ดิน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ไร่ บัญชีธนาคารกว่า สองร้อยสามสิบหก บัญชี รถหรู สิบห้า คัน และ
เหรียญสกุลเงินดิจิทัลกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท รวมๆแล้วในเครือข่ายสารวัตรสัวเนี่ย
เจ็ดพัน ล้านบาทแล้วอะค่ะ
ขนาดใหญ่ มีการจัดตั้งบริษัททั้งหมด หกสิบเอ็ด บริษัท
และมีอีกเจ็ดบริษัทที่อาจจะเข้าข่ายประกอบธุรกิจการพนันดังกล่าวนะครับ
ภาพรวมก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากนะครับ
เราตรวจพบว่าจากนอมินีต่างๆเนี่ย
ไปซื้อพวกทรัพย์สินเช่นที่ดินสนามกอล์ฟต่างๆเนี่ย
ซึ่งดูแล้วไม่มีรายได้ขึ้นมาที่จะเหมาะที่จะไปซื้อได้นะ
คือว่าอยู่ดีก็มีเงินเข้ามาแล้วไปซื้อใช้ชื่อตัวเองเนี่ย
มันดูแล้วก็คือกระบวนการในการเคลื่อนย้ายเงินจากการร่วมการเล่นการพนันเนี่ยครับ
บังคับการปราบรามที่ดูแลและรับผิดชอบการดำเนินคดีเครือข่ายสารวัตรสัวบอกว่า
พฤติกรรมเครือข่ายเว็บพนันนี้เนี่ยจะเอาเงินที่ได้จากเว็บการพนัน

มักจะเป็นที่ดินแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ต่าง
ตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ตรวจสอบได้ว่าสารวัตรสัวอดีตเคยมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้น หกสิบเอ็ด บริษัท
ในจำนวนนี้มีอยู่ สิบเอ็ด บริษัทที่ถือหุ้นอยู่ณปัจจุบัน
เป็นธุรกิจเกี่ยวกับบริษัทแลกเงินต่างประเทศ
มีเจ็ดบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจการพนันและเว็บไซต์การพนันออนไลน์
ซึ่งปีที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าเครือข่ายนี้เนี่ย
มีรายได้มาจากธุรกิจการพนันกว่าหนึ่งหมื่นล้านบาทนะคะ
ตอนนี้ยังหนีอยู่ต่างประเทศนะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
ตอนนี้มีการติดตามแหล่งที่อยู่ของผู้ต้องหารายสำคัญทั้งหมด

ก็พอรู้แล้วล่ะว่าอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง
เรื่องการประสานจับกลุ่มก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย

แต่สิ่งที่สามารถดำเนินการได้ในขณะนี้
คือการติดตามยึดทรัพย์สินที่ได้มาจากเครือข่ายเว็บพนันทั้งหมด
ส่งให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
ดำเนินการตรวจสอบความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินต่อไปค่ะ